พาไปที่ตำบลบ่อพลอยจังหวัดตราดครับ
สงสารสงสารพ่อแม่บ้านนี้เหลือเกิน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยคุ้มคลั่งขึ้นมา
แล้วก็พังข้าวของแล้วจะไปทำร้ายพ่อแม่ด้วย
นี่อายุยี่สิบสี่ปีแล้วคุณผู้ชมฮะ
คือเขาคลุมคลั่งแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านนี้กระจัดกระจายเลยนะ

หวังจะเข้าไปทำร้ายพ่อแม่ตัวเอง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่คุมตัวชายก่อเหตุไว้ได้

ลูกชายพ่อเพิ่งจะพ้นโทษคดีทำร้ายร่างกายมา
แล้วเขาก็พาลูกชายไปรักษาอาการทางจิต

หลายโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แพทย์ให้ยามากินกินเท่าไหร่ก็ไม่หาย

ลูกชายพ่อมันกินเหล้าเมาเลย

พ่อเองแม่เองไม่รู้จะทำยังไงต่อไป
แล้วต้องไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
แล้วก็คุมตัวลูกพ่อไปที่โรงพัก